ยังอยู่ที่เรื่องของงูแต่ว่าไปเจออยู่แถวอ่างทองเมื่องูมันไปที่บ้านของชาวบ้านแล้วเจอแถวอ่างทองเพราะฉะนั้นต้องเจอกับพี่คนนี้
พี่รัฐาสุดยอดนักจับงูฮะ ที่อ่างทองเสร็จพี่แกหมดแล้ว

เหมียวตัวนี้ยังไงค่อยเล่าให้ฟังนะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของเรื่องฮะพี่รัฐากู้ภัยสาวทีมงานอสรพิษวิทยาแห่งอ่างทอง
เขาต้องบุกไปจับงูเห่ายักษ์ที่มันหลบซ่อนอยู่ภายในบ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าหมู่เจ็ดตำบลอ่างแก้วอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง

โอ๊ยโอ๊ยมันแผลแม่บ้านอยู่เลย

คุณ คุณดูเอาตัวใหญ่ เขาบอกว่านี่คืองูเห่าที่ตัวใหญ่มาก งูเห่ายักษ์อะ จริงๆ ใหญ่มากน่ากลัว ใหญ่มาก
คุณ นี่งูเห่านะครับคือถ้าเห็นงูลักษณะแบบนี้แล้วเป็นงูจงอางผมจะไม่สงสัยเลย
เพราะตัวมันใหญ่อยู่แล้วแต่นี่งูเห่าซึ่งตัวมันใหญ่อย่างนี้
จังหวะนี้เหมือนเหมือนงูจงอางอะ จริง โอ้โหแล้วพี่รัฐาแกต้องใช้ความสามารถพิเศษแล้วต้องระวังด้วยนะ
ทั้งที่พี่รัฐาเองก็มีความชำนาญอยู่แล้วแต่แกก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะงูตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
มันแผ่แม่เบี้ยมาพร้อมจะฉกเลยนะ อะเรื่องของเรื่องคุณผู้ชมครับดูสิฮะ
ความใหญ่ยาวของมันเนี่ยไม่ธรรมดาจริง แต่ก็ ยื้อยุด หาจังหวะกันอยู่พักใหญ่สุดท้ายพี่รัฐาใช้จังหวะนี้แหละฮะเกี่ยวมันออกมาดึงมันออกมาแบบนี้ ขนลุกเลยอะ

เอออ้าวสุดท้ายจับได้นะคุณผู้ชมนะ
ถึงแม้ว่าจะยากลำบากเพราะมันไม่ใช่ง่ายนะ

แต่คุณผู้ชมอย่าไปทำตามนะ
เจอนะคุณนะต้องตามกู้ภัยนะ

แต่ถ้าเป็นจังหวัดอื่นก็ตามกู้ภัยของที่นั่นไปแล้วกันเนาะ
เพราะว่าแต่ละคนกู้ภัยแต่ละที่เขามีความชำนาญอยู่แล้ว

จับเองมันฉกเข้าเบ้าตาทำไง

มันพ่นพิษใส่ตาก่อนคุณนึกออกว่าโอ้โห

พี่เขาน่าจะจับงูเป็นร้อยตัวแล้วดิฉันว่า
จริงเพราะแกมีความสามารถนะ
ไว้วันหลังให้พี่รัฐาเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์การจับงูอะไรยังไง
เป็นยังไงบ้างนะคะขอบคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกท่านรวมถึงพี่รัฐาด้วยนะคะ